ทุกผู้ชมครับมีหนุ่มคนนึงเขาขี่จักรยานยนต์จะเข้าหมู่บ้านแถวสมุทรปราการ
ไม่ใช่คนในหมู่บ้านไม่ใช่ลูกบ้านนะฮะปกติต้องแลกบัตร
พอรอปภขอให้แลกบัตรโวยวายโมโหจะเอาเรื่องเขานะครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
นี่ฮะ อย่าเปรี้ยวค่ะอย่าเปรี้ยว
สุดท้ายก็ขี่เข้าไป คือบอกไม่มีบัตรประชาชนเข้าได้เปล่าไม่ ค่ะ
ไม่ใช่คนที่ลูกบ้านเนี่ยเข้าได้เปล่า คือรปภเขาก็บอกดีดีนะฮะ
เขาบอกเข้าได้แต่ว่าต้องแลกบัตรประชาชนก่อน
ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องรอปภทำตามหน้าที่เนาะ
แล้วต้องบอกบ้านเลขที่ด้วยว่าจะไปบ้านไหน อันนี้ก็ใช่แล้วก็ถูกต้องใช่ ใช่
เขาจำไม่ได้นี่แล้วไปถามรอปภเขาว่าเมาหรือเปล่า
ความจริงต้องถูกถามมากกว่านะ ว่าว่าคุณเมาหรือเปล่า
โอ้โหนี่เห็นไหมแล้วเห็นเขาเป็นลุงรอปภ.
นี่ท้าเขาต่อยเลย โอ้โหทุกผู้ชมฮะ สุดท้าย ฝ่าฝืนเข้าไปจนได้นะครับ
กล้องวงจรปิดหน้าหมู่บ้านนะฮะ ทั้งภาพทั้งเสียงชัดเจน นะฮะ
เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ พื้นที่ตัวเมืองสมุทรปราการนะครับ
ตามภาพที่เห็นเลยครับท่านผู้ชมครับ
ด่าเขาจะเอาเรื่องเขาสารพัด

วันนี้นะฮะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
เพราะว่ามีคนเขาส่งคลิปเนี่ยไปร้องเรียนกับเพจสายใหม่ต้องรอด
นี่ทางเพจสายใหม่ต้องรอดก็เข้ามาช่วยนะฮะ

ลุงปรีดาอายุหกสิบหกปี
ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สภ.สำโรงเหนือ ค่ะ
เพราะลุงบอกลุงก็กลัวความไม่ปลอดภัย
ไม่รู้ผู้ชายคนนี้เนี่ยจะมาหาเรื่องอะไรอีกเมื่อไหร่
แล้วค่ะที่คุณลุงต้องไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
เพราะว่าเขาวนเวียนเข้ามาที่หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ย
สักระยะหนึ่งแล้วนะฮะ เพิ่งเข้ามาอยู่ได้ไม่กี่วันนะ
มาหาญาติบอกจะเข้ามาหาญาติแต่ไม่มีบัตรประชาชน

พอเขาถามตามกฎระเบียบของหมู่บ้าน

คือตอนเกิดเหตุเนี่ยลุงปรีดาบอกว่า
ก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรนะครับเพราะว่าไม่อยากให้เรื่องบานปลาย
ทั้งที่ป้ายของหมู่บ้านก็ติดไว้ชัดเจน
ว่าไม่อนุญาตให้คนนอกเข้าหากจะเข้าต้องแลกบัตรทุกครั้ง
นี่เห็นไหมฮะคือจากในคลิปจะเห็นชัดเลยว่า
ไม่ได้ไป แสดงกิริยาอะไรไม่ดีใส่เลย
แกถอยแกถอยด้วยนะ แล้ว
ก็ถามดีดีด้วย ใช่แกไม่สู้ไม่ได้อะไรเลย
กับลุงปรีดาอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ อยู่ๆเขาก็มาพอดี อ่ามาพอดีเลยนะฮะ อ่า
ผู้ชายคนนี้นี่นี่เขาชื่อโบ้อายุยี่สิบสี่ปีมาขี่จักรยานยนต์เข้ามาพอดีเลย
เห็นยืนคุยกับนักข่าวอยู่นี่เดินเข้ามาหาเลยนะฮะ แล้วมาโวยวายใส่ลุงรปภอีก ไปฆ่าไปปาดคอ
เหรอ ใช่ เออ แต่วันนี้เนี่ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนวันนั้น เพราะว่าตำรวจเนี่ยเขามาพอดี ค่ะ
ตำรวจมาพอดีนะฮะวันนี้ตำรวจก็เลยคุมตัวโบ้ไป
ทีแรกโบ้จะไม่ยอมให้คุมตัวเดินหนีนะฮะ ตำรวจล็อกตัวเลย
นี่ต้องมานอกเครื่องแบบนะวันนี้ ค่ะ กลัวว่าถ้าแต่งเครื่องแบบมาเดี๋ยวโบ้จะไม่มา
เดี๋ยวจะไหวตัวทัน สุดท้ายพาไปโรงพักนะฮะท่านผู้ชมครับสภ.สำโรงเหนือ
โบบอกวันนั้นผมหงุดหงิดมาแล้วเขามาถามผมไม่ชอบ
นี่เห็นไหมสุดท้ายตำรวจบอกไม่เป็นไร ไปโรงพักก่อนก็แล้วกัน
คงจะแบบก็ได้ ไม่รู้จะทำยังไง
สุดท้ายมีข้อหานะฮะข้อหาข่มขู่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวนะครับ
โบ้ถูกปรับไปหนึ่งพันบาท อ่าส่วนญาติญาติเขาก็มาจ่ายค่าปรับให้
แล้วก็บอกว่าเอออย่าไปถือสาอะไรโบ้เลยนะลุง
โบ้ก็มีอาการป่วยทางจิตเวทอยู่ อ้าวเหรอ
ก็ต้องอย่าให้โบ้ไปขี่จักรยานยนต์วุ่นวายไปทั่ว
ก็ต้องบอกญาติดูแลโบ้ให้ดีกว่านี้ด้วย
และที่สำคัญก็คือบ้านที่มาในหมู่บ้านเนี่ยไม่ใช่บ้านโบ้ไง
ค่ะ อ่ารอปภเขาบอกถ้าจะเข้าคุณก็ต้องแลกบัตรให้ถูกต้อง